บนถนนคุณผู้ชมมาดูโลกออนไลน์บ้างค่ะ

คือมีมิจฉาชีพมาติดต่อโดยเฉพาะสาว

บอกว่าเนี่ยส่งรูปมาเดี๋ยวจะทำนายเหมือนกับดวงชะตาให้
แต่รูปที่ส่งเนี่ยเป็นภาพที่ต้องไม่ใส่เสื้อผ้าเลยนะ

ภาพเปลือยเอ่ยคลิปวิดีโอเอ่ยบอกให้ส่งมา
แล้วหลังจากนั้นก็มีการเอาคลิปนี้ไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์อีกค่ะ
คุณผู้ชมจนเรื่องนี้เนี่ยทนายรณรงค์บอกว่า
เตรียมจะจ่อฟ้องแจ้งข้อหาค้ามนุษย์นะคะ
เรื่องนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์

ก็นำผู้เสียหายชาวจังหวัดสมุทรปราการที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
ยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมต่อพลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิด

เพราะว่าเด็กที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
ตกเป็นเหยื่อถูกคนร้ายใช้กลอุบายหลอกไง
เขาหลอกให้ถ่ายภาพนิ่งถ่ายคลิปเปลือยส่งมา
แล้วเดี๋ยวจะดูดวงชะตาชีวิตให้
ตอนแรกที่บอกว่าจะหลอกเนี่ยนะเขาบอกว่าเอามือปิดได้

พอน้องส่งรูปไปให้เขาโอนเงินมาให้จริงตอนแรก
หลังจากนั้นก็คือบอกอีกบอกว่าเปลือยมาเลย
แต่ปรากฏว่ารูปนั้นเนี่ยมันหลุดไปสู่โลกออนไลน์นะคะ
หนึ่งในผู้เสียหายก็เล่าให้ฟังบอกว่าถูกคนร้ายเนี่ยติดต่อผ่านทางอินสตาแกรม
ขอให้เธอรีวิวสินค้าพวกครีมยี่ห้อหนึ่ง
แล้วก็บอกว่าอะอย่างนี้ถ่ายรูปสัดส่วนส่งมาให้หน่อย

ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ด้วยนะว่าคนที่เป็นมิจฉาชีพ
จริง ๆ เขาเป็นผู้ชาย แต่ เขาเรียกแทนตัวเองอืม
คือคุยกันผ่านโซเชียลไงเรียกว่าเจ๊
ก็เลยทำให้น้องเข้าใจว่านี่คือผู้หญิง
แล้วมีการส่งตัวอย่างรูปคนเปลือยคนอื่นๆมาให้เธอดูด้วย
ท้ายที่สุดแล้วก็มีการยื่นข้อเสนอว่าเดี๋ยวจะทำศัลยกรรมให้กับเหยื่อฟรี
เสร็จแล้วเธอก็มีการถ่ายรูปส่งไปให้
จนเอารูปของผู้เสียหายไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์
แล้วก็ไปขายไงรูปหนึ่งก็ขาย หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
ทีนี้ตัวผู้เสียหายทราบข่าวได้ยังไง

ตอนนั้นก็รู้เลยว่าอ้าวที่ผ่านมานี่คือโดนหลอกให้ถ่ายไปแล้วเนี่ย
หลังจากนั้นก็เลยมาเนี่ยค่ะมาปรึกษาทนายรณรงค์
แล้วก็อยากให้ตำรวจกองบังคับการปราบปราม
ดำเนินคดีติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายเนี่ย
มาจัดการหน่อยซิแล้วเชื่อว่าคนร้ายเขาทำเป็นขบวนการนะคะ
ก็คือให้เราถ่ายภาพสัดส่วนของเราไปค่ะ
แล้วก็ไม่คิดว่าจะนำไปเผยแพร่ก่อนที่จะส่งไป
ก็คือส่งตัวอย่างมาให้ดูด้วยค่ะของคนอื่น

แล้วพอส่งสัดส่วนไปก็คือเข้าเรื่องดูดวงเลยค่ะ
ก็คือให้ถ่ายคลิปไปแบบว่า
ประมาณว่าจะแก้โหเฮงให้แก้เคล็ดแก้อะไรให้ชีวิตดีขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก่อนจะส่งคลิปไปมีตัวอย่างมาเหมือนกันค่ะ
เป็นคนอื่นที่แบบรู้จักเหมือนกันก็เลยเชื่อค่ะ
หลังจากที่ส่งคลิปไปให้ก็คือไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยค่ะ
ตอนแรกจะเอาชุดนักเรียนไปลงก่อนค่ะ
ก็คือรูปปกติใส่เสื้อผ้าปกติ
ประมาณว่าถ้าอยากดูคลิปเต็มอยากดูรูปอะไรอย่างนี้ค่ะ
ให้เสียตังค์เข้ามาในกลุ่ม
ซึ่งทางด้านทนายรณรงค์ก็บอกนะคะ
ว่าอยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับคนร้าย
ในข้อหานักสุดเลยก็คือข้อหาค้ามนุษย์
จากการตรวจสอบขณะนี้เนี่ยมีผู้เสียหายเยอะนะคุณ

แล้วก็หลายคนเนี่ยอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีด้วยนะคะ อืม
นายรณรงค์ก็ยืนยันว่าเนี่ยคนร้ายเขาทำเป็นขบวนการอย่างแน่นอนค่ะ